ต่อกันที่พัทธลุงค่ะคุณผู้ชมค่ะครูในโรงเรียนที่พัทธลุงเนี่ย
หวาดภาวะค่ะเพราะว่าเจอผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งบุกเข้ามาในโรงเรียนค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังพบน้ำสีแดงในห้องน้ำด้วย นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสภเมืองพัทลุงนะคะ
อันนี้เป็นช่วงที่เจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วแล้วก็เข้ามารวบตัวเป็นชายต้องสงสัยที่เข้ามาในโรงเรียน
วัดควนอินนิมิตรค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ก็รวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่า ครูเข้าไปพบคราบสีแดงเหมือนเลือดอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็มาพบผู้ชายคนนี้ค่ะเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงเรียน
ผู้ชายคนนี้คือนายจักรพงศ์ประเทืองมาตรอายุ สี่สิบสี่ ปี
สภาพก็มีลักษณะเหมือนคนเมายาเสพติดผู้จาไม่รู้เรื่อง
ถามก็บอกว่ามาหลบฝนส่วนคราบน้ำสีแดงคล้ายเลือดในห้องน้ำ
ไปถามว่ามันคืออะไรทำหรือเปล่าก็ตอบว่าไม่รู้เรื่องนะคะ
จากการตรวจค้นร่างกายพบยาบ้าสองเม็ดนะคะ
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจต่อไปนะคะ
นางสุรีรุ่งเรืองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
ก็มีแต่ครูที่มาเข้าเวรดูแลความปลอดภัยแล้วปรากฏว่าคุณครูสังเกตเห็นผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
หลบซ่อนอยู่ในห้องน้ำแล้วหลังจากนั้นก็เดินเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในโรงเรียน
ก็เลยแจ้งผู้นำชุมชนกับตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ส่วนคราบน้ำสีแดงที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นสีผสมอาหาร โอ้โหแต่ว่าคือพอมันเห็น ในลักษณะ แบบนี้เนี่ย อ๋อ โอ้แต่เหมือนนะ
คือมันส่งผลต่อสภาพจิตใจนะคะครูเนี่ย
คือพอรู้ว่ามันเป็นสีผสมอาหารก็โล่งใจไปตามๆกันเพราะว่าทุกคนก็ยังหวาดผวาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูค่ะ